จากที่ไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอในเรื่องของกระบวนการค้าเนื้อสุนัข
รวมไปถึงวัฒนธรรมการกินเนื้อสุนัขนะครับ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ประเทศเวียดนาม
ซึ่งก็มีมูลค่าการค้าเนื้อสุนัขค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับ
แต่ว่าเวียดนามครับไม่ได้เป็นประเทศเดียวนะครับ

มีหลายประเทศทั่วโลกครับที่ได้มีการกินเนื้อสุ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าการกินเนื้อสุนัขนอกจากเวียดนามแล้ว

นอกจากเวียดนามที่เราเห็นอยู่ในแผนที่นี้นะครับ
ก็ยังมีประเทศจีนนะครับที่มีการกินเนื้อสุนัข
กินเนื้อสุนัขในจีนนั้นก็จะอยู่ที่บริเวณตะภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนที่เมืองหยูหลิน
เมืองหยูลินก็จะอยู่ประมาณตรงจุดนี้นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการกินร่วมกับลิ้นจี่
เพราะก็มีความเชื่อว่าจะสามารถจะคลายความร้อนได้

แล้วก็อ้างว่ามีวัฒนธรรมในการกินมานานถึง ห้าร้อย ปีนะครับ
แต่ว่าพวกที่พิทักษ์หรือว่าปกป้องสิทธิสัตว์ก็อ้างว่านั่นอาจจะเป็นแค่ข้ออ้าง
ธนธรรมการกินอาจจะไม่ยาวนานถึงห้าร้อยปี

อีกประเทศหนึ่งในเอเชียครับที่มีการกินเนื้อสุนัข

เกาหลีใต้นั้นเคยมีการกินเนื้อสุนัขมากถึงสองล้าน

แต่ว่าในช่วงหลังก็เหมือนกับประเทศเวียดนามครับ
การกินเนื้อสุนัขนั้นก็ค่อยลดลงเพราะหลังแล้วนะครับ
คนเกาหลีใต้นั้นก็คิดว่าสุนัขนั้นก็คือสมาชิกคนหนึ่ง
หรือว่าตัวหนึ่งในครอบครัวนั่นเองครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งครับในเอเชียนั่นก็คือไต้หวัน
ไต้หวันนั้นก็มีการกินเนื้อสุนัขเช่นเดียวกัน
แต่ว่าไต้หวันจะกินสุนัขที่มีสีดำนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่ากินแล้วจะทำให้ร่างกายอบอุ่น
ที่ไต้หวันจะออกกฎหมายมาเมื่อหลายปีก่อน
ระบุชัดเจนว่าห้ามขายเนื้อและก็ขน
ไม่ว่าจะเป็นขนหรือว่าเนื้อของสุนัขหรือว่าแมวนะครับ
ไปดูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนบ้าง

อินโดนีเซียก็มีการกินสุนัขด้วยเช่นกัน
แม้ว่าอินโดนีเซียนั้นจะมีประชากรส่วนใหญ่

แต่ก็จะมีกลุ่มชาติภัณฑ์ที่อยู่ในอินโดนีเซีย

เช่นคนบาตักคนมานาโดแล้วก็คนชวานะครับ
มีรายงานว่าคนเหล่านี้ก็มีการกินเนื้อสุนัขด้วยเช่นกัน
ฟิลิปปินส์ก็มีรายงานเช่นกันนะครับ
ว่ามีการกินเนื้อสุนัขด้วย
ฝั่งยุโรปครับไม่ใช่แต่เอเชียอย่างเดียวนะครับ
ยุโรปก็มีการกินสุนัขเช่นเดียวกัน
อย่างเช่นที่สวิสเตอร์แลนด์แต่ว่ากินไม่เยอะนะครับ
อาจจะมีอยู่ประมาณเมืองหรือสองเมืองที่มีการกินเนื้อสุนัข
โดยจะนำเนื้อนั้นมาทำเป็นไส้กรอก
แล้วก็ดื่มกับวายในช่วงเทศกาลคริสต์มัสนะครับ
นอกจากนั้นแล้วนอกจากยุโรปก็จะมีอเมริกาใต้
ซิโกเองก็มีรายงานในการกินเนื้อสุนัข
รวมไปถึงประเทศที่อยู่ในแถบคั่วโลกนะครับ
ก็จะกินเนื้อสุนัขในเวลาที่ขาดแคลนเนื้อสัตว
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่มีแต่เวียดนามอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่าเวียดนามตอนนี้มีมูลค่าการค้าเนื้อสุนัข
มากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ